ข่าวนี้นี่ แม่ ผู้หญิงคนหนึ่งถ้าเขาถูกข่มขืนกระทำชำเรา

เขาก็อยากให้คนที่กระทำกับเขาเนี่ยได้รับโทษสะสมกับทั้งใจและกายที่เขาจะต้องตายทั้งเป็นอย่างที่ผมนำเรียน
คือหลังจากรับทราบคือไม่ใช่เคารพไม่เคารพคำพิพากษานะแต่อันนี้คือความรู้สึกของเขา
พอทราบคำพิพากษากรณีผู้ก่อเหตุล่วงละเมิดแฟนสาวของเขาถูกจำคุกสามปี
แต่มันเกิดคำถามว่าโทษเท่านี้เพียงพอกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่ครับ
คุณผู้ชมย้อนไปช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฟนของเขาเนี่ยก็นัดสังสรรค์กับเพื่อน
ตัวเขาคือผู้ชายเนี่ยสัญญาว่าเดี๋ยวฉันจะไปรับเธอนะ แต่ว่าเขาก็ติดดื่มอยู่กับเพื่อนเหมือนกัน
ก็เลยเรียกรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันให้ไปรับแฟนครับ คุณผู้ชมครับปรากฏว่ารถแท็กซี่คันนั้นพาแฟนของเขาไปที่จุดเปลี่ยว
ริมถนนศรีนครินทร์ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองสมุทรปราการแล้วใช้กำลัง ใช้กำลังล่วงละเมิดจนสำเร็จความใคร่
และแฟนของเขาตัดสินใจหนีตายจากรถมาครับ หลังก่อเหตุเสร็จรถแท็กซี่ขับหนีไปครับ
แต่แฟนของเขาเนี่ยถ่ายได้ทั้งรูปรถแล้วก็เลขทะเบียน
กระทั่งนำหลักฐานไปประกอบการแจ้งความที่สภ.เมืองสมุทรปราการ
ผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจบอบช้ำหนัก
เข้าโรงพยาบาลนะครับเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดี
นี่คือเรื่องราวของผู้โพสต์ที่ต้องแบกรับความรู้สึกไว้ตลอดเวลาที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมดูภาพประกอบคงจะนึกภาพออกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง
ข้อมูลจากตำรวจระบุว่าคดีนี้เกิดขึ้นหนึ่งพฤศจิกายน
จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ สิบเก้า ธันวาคม สองพัน
คุมตัวส่งสารฝากขังนะครับแล้วก็ตำรวจส่งสำนวนให้อัยการฟ้องวันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมา
ต่อมาสารท่านพิพากษาผู้ก่อเหตุเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคม
ตัดสินจำคุกเป็นเวลาหกปีรับสารภาพลดโทษเหลือกึ่งหนึ่งเหลือสามปี
ส่วนการยื่นอุทธรณ์ นะครับทำได้ไม่เกินสิบสี่เมษายนมันผ่านมาแล้วนะครับ
ข้องใจทำไมได้รับโทษแค่นั้นถามกลับไปว่าข่มขืนแล้วทำไมถึงไม่ฆ่าเรา
คุณผู้ชมคนที่จะโพสต์ข้อความแบบนี้เขารู้สึกยังไง
มันเหมาะสมกับโทษที่ผู้ก่อเหตุได้รับแล้วหรือไม่
ยอมรับว่าตลอดเวลาที่ต้องต่อสู้มาโดยตลอดนี่คือคำตอบที่เธอคาดหวังได้เพียงเท่านี้หรือ
เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขายังไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
คือเขาระบุบอกว่า คือ ตามที่ศาลนะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
คือศาลท่านตัดสินเนี่ย พบว่าตัดสินไปแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ฝ่ายผู้เสียหายไม่เคยได้รับแจ้งให้ไปขึ้นศาลเลย
ครั้นจะไปยื่นอุทธรณ์ก็ยื่นไม่ทันแล้วนะครับหากเป็นไปได้ต้องการจะให้รื้อคดีขึ้นมาใหม่ฟังเสียงของฝั่งผู้เสียหายหน่อยเถอะครับ
หลังจากนี้เราก็เฝ้ารอวันที่ศาลจะเรียกสืบพยาน แต่เราอะก็รอจนถึงเดือนพฤษภาแล้วเราคิดว่าเรื่องนี้มันนานเกินไปแล้ว เราก็เลยไปขอตรวจสอบเองที่ศาลเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาและได้ทราบว่า ศาลตัดสินไปแล้วเมื่อวันที่สิบสี่มีนา โทษคือจำคุกสามปี หมดอายุอุทธรณ์ไปเมื่อสิบสี่เมษายนครับ ก็คือเรื่องนี้มันตัดสินไปแล้วเราสิ้นสุด
สิ่งที่เราอยากจะเดินหน้าต่อไปก็คือ การ
นายอัจฉริยะระบุว่าคดีนี้จะนำเรื่องประสานไปยังกระทรวงยุติธรรมนะครับเพื่อหาทางออกว่าจะสามารถดำเนินการอย่างไรได้บ้าง นะครับ
แล้วเขาบอกว่าต้นสังกัดของแท็กซี่น่ะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยครับ